ถูกด่านขอตรวจเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วตำรวจก็บอกว่าเนี่ยเจอยาบ้าหนึ่งเม็ดนะ
อยู่ในห้องโดยสารแบบนี้เนี่ยนะคะ

มีการตั้งข้อสังเกตว่าถูกยัดยาหรือเปล่า
ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินคดี
เป็นช่วงที่แก่นำรถสิบล้อในพื้นที่

เป็นกลุ่มคนขับรถบรรทุก

มีเจ้าหน้าที่เกือบหนึ่งร้อยนายคอยดูแลความเรียบร้อย
มีการค้นตัวทุกคนนะคะก่อนที่จะเข้าพื้นที่โรงพักเพื่อความปลอดภัย
จากนั้น สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ กลุ่มแกนนำเข้ายื่นหนังสือ
ต่อพลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์

ตำรวจชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่านายโสพลเจ้าหน้าที่
เก็บตัวอย่างเซลล์จากกระพุงแก้ม
จากตำรวจชุดจับกลุ่มทุกคนและยาบ้าของกลางแล้ว

ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ทำไมตำรวจถึงตรวจพบยาในรถ
ต้องได้รับคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่
เช่นเดียวกับนายวีรยุทธ์เรืองเวทอายุสี่สิบปี
แก่นำกลุ่มคนขับรถสิบล้อภาคใต้บอกว่า
จะไม่มีการนำรถบรรทุกไปปิดถนนสร้างความเดือดร้อนประชาชนแน่นอน
ที่ผ่านมาการตั้งด่านเรียกตรวจของตำรวจ
สร้างความอึดอัดให้กับคนขับรถสิบล้อ
หลายคนถูกเรียกเรื่องยาบ้างถูกรีดไถ
ซึ่งหลายคนต้องยอมจำนวนเพราะไม่อยากกลายเป็นบุคคลต้องสงสัย
อยากให้ยกเลิกการตั้งด่านแต่หากทำไม่ได้
อยากให้เปลี่ยนเป็นด่านความมั่นคงของทหารแทน
ก็คือตำรวจไม่ต้องทำหน้าที่แล้วขอทหารได้ไหม
นอกจากนี้กลุ่มนี้นะคะคนขับรถสิบล้อเรียกร้อง
ให้มีการถ่ายคลิปกันได้
หากต่อไปคนขับรถเวลาเจอด่านเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่าย
แต่ต้องไม่ละเมิดคนอื่นนะคะ
นอกจากนี้เรียกร้องให้ย้ายเจ้าหน้าที่ที่มีปัญหาออกจากพื้นที่ไปก่อน
ต่อมาทั้งหมดเดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้ว่าค่ะ
หลังจากยื่นหนังสือร้องเรียนเสร็จแยกตัวกันกลับ
บอกว่าไม่หยุดแค่นี้แน่นอนวันนี้เพิ่งเริ่มต้น
เดินหน้าต่อไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะส่วนจะมีการนัดชุมนุมครั้งต่อไปเมื่อไหร่
ขอกลับไปวางแผนกันก่อนค่ะ